นี่ค่ะโอ้โหสภาพแต่ละคนนี่สะบักสบอมเลยทีเดียวนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าของเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วยนะคะ
ลงพื้นที่ไปพบกับชาวบ้านโนนสวรรค์ค่ะเขารวมตัวกันอยู่ที่บ้านของนายสุทัศน์
วัยสามสิบปีหรือว่าในทัศน์หนึ่งในผู้บาดเจ็บเรียกได้ว่าน่วมไปทั้งตัวค่ะ
โดยเฉพาะที่หัว ผู้บาดเจ็บนะคะคนแรกคือนายสุทัศน์หรือว่านายทัศน์
โดนไม้ฟาดเข้าไปที่หัวเย็บไปเจ็ดเข็ม ครับ
คนที่สองนายวันดีนะคะพ่อของนายทัศน์คนนี้หนักเลยค่ะ
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะเลือดคั่งในสมองต้องผ่าตัดศีรษะ
อาการต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เพราะคนนี้โดนหนักจริง
โดนอิดแดงฟาดหัวโดนท่อนไม้ฟาดหัวโดนลูกมะพร้าวฟาดหัวค่ะ โอ้โห
คนที่สามค่ะนายวีรศักดิ์นะคะลูกพี่ลูกน้องของนายทัศน์
โดนเก้าอี้กับลูกมะพร้าวฟาดหัว คนที่สี่นายพิชิตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
บาดเจ็บนิดหน่อยถูกต่อยแล้วก็ถูกทุบหลัง
แต่หลักคนที่เป็นคู่กรณีซึ่งหน้ากันนี่อาวุธ
โดนหัวหมดเลยนะโดนหัวคือเล็งจุดตายนี่คุณหวังเอาชีวิตเขาเลยนะ
ถามคุณทัศน์เฮ้ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงทำไมหนักหนาขนาดนี้อะ
ครับคุณทัศน์บอกว่าเรื่องราวเกิดขึ้นตั้งแต่คืนข้ามปี
สามสิบเอ็ดธันวาคมผมได้กลับมาหาพ่อแม่นั่งดื่มสังสรรค์กันหน้าบ้าน
จุดที่นั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันตรงนั้นมีสี่คนมีผมมีนัทมีนุแล้วก็มีในระ
ไปได้แค่สิบนาทีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคัน
เอาใบตานกับกล่องกระดาษมามัดท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ลากไปกับพื้นถนนวนไปวนมา
มันน่ารำคาญมันกลางดึกแล้วเขาบอกเอ้ยเฮ้ย
เบากันหน่อยดิแค่นี้ประโยคเดียวนะพี่อุ๋ย
ประโยคเดียวเกือบขิดอะเพราะว่าพอมันขี่เลยไปเสร็จปุ๊บ
ได้ยินเสียงเขาอะวนกลับมาเลยแล้วคว้าไม้ข้างทางฟาดหัวเขาทันที
นึกว่าจะจบแค่ที่หัวเขา ไม่ค่ะมันย้อนกลับมาอีก ครับ
คราวนี้เนี่ยนะมากันสามคนนะคะนั่งมาเต็มกระบะหลังรถสีดำ
อีกเกือบยี่สิบคนนะคะเปิดรั้วหน้าบ้านเข้ามาถึงในบ้าน
เจอพ่อเขานั่งอยู่มันไม่พูดอะไรเลยอะ
เอาไม้ฟาดหัวพ่อเขาเอาอิดแดงอะอิดมอนอะ
ทุ่มหัวพ่อเขาเอาลูกมะพร้าวฟาดหัวพ่อเขาด้วย
พ่อเขาอะแน่นิ่งไปเลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยคุณผู้ชม
วงจรปิดหน้าบ้านของชาวบ้านนะคะจะเห็นจังหวะรอบแรกอะค่ะ
ที่กลุ่มวัยรุ่นอะวัยรุ่นเนี่ยขี่มาสองคัน
เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมคันที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
นี่คันที่สองขี่มอเตอร์ไซค์สองคันแล้วด้านหลังเนี่ย
ถ้าดูดีดีมันจะมีเหมือนอะไรยาวถูกลากอยู่ก็คือกล่องเป็นเหมือนกับกล่องกระดาษ
แล้วก็ใบตาลนะคะ แล้วคุณทัศน์เนี่ยก็พาเราไปดูตรงจุดเกิดเหตุด้วยบอกว่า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
ญาติญาติเองก็มีการถ่ายคลิปหลังเกิดเรื่องนะคะคราบเลือดนี่นองเต็มพื้นเลยก็คือเป็นเลือดของนายวันดีพ่อของนายทัศน์อะที่โดนทั้งไม้โดนทั้งอิฐโดนทั้งลูกมะพร้าวกระหน่ำเข้าหัวค่ะที่เลือดคั่งในสมองเลยเขาบอกว่าเนี่ยพ่อเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะเพราะคนตะโกนบอกเฮ้ยเบาๆหน่อยเนี่ยคือเขาพ่อนั่งอยู่เฉยๆในบ้านมันเปิดประตูบุกเข้ามาถึงในบ้านแล้วทำพ่อเขาเลือดอาบพื้นขนาดนี้อะพ่อเขาปางตายอยู่นะคะตอนนี้ ทีนี้ลอง
ไปดูกล้องวงจรปิดตอนที่กลุ่มวัยรุ่นขี่รถแว้นในหมู่บ้านกันหน่อยเขาบอกที่บอกมันน่ารำคาญใช่ป่ะเอาใบตาลเอากล่องกระดาษมาล่าเอาคุณผู้ ชมลองฟังเสียงสิ ครับอ่า คืออะ เสียงจาก กล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะขาดขาดหายหายหน่อยแต่ชาวบ้านที่นั่งแถวนั้นอะเขาได้ยินแบบต่อเนื่องสิบสามตอน เที่ยงคืนสิบสามนาที นี่ คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่ง อ่า วนไปวน มานะไม่ได้ขี่รอบเดียว
ควรจะมีเสียงก่อกวนในหมู่บ้านแบบนี้ เออไม่รู้เขาฉลองอะไรกันนั่นแหละ
เที่ยงคืนยี่สิบแปดนาทีตรงนี้คือหลักฐานสำคัญนะคะ
เขาบอกเป็นการยืนยันว่ากลุ่มวัยรุ่นเอากระบะออกมาก่อเหตุค่ะ
เป็นจังหวะที่ทำร้ายลุงวันดีเสร็จแล้วอะค่ะแล้วจะได้ยินเสียงไกลไกล
เป็นเสียงชาวบ้านโวยวายเพราะว่าลุงวันดีอะแกนอนนิ่งไปเลย
ลูกสาวของลุงวันดีนะคะที่อยู่บ้านที่มีกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็พอได้รับโทรศัพท์ว่าพ่อถูกทำร้ายก็รีบขับกระบะออกจากบ้าน
พาพ่อส่งโรงพยาบาลหนองหานเลยค่ะคุยกับผู้ใหญ่บ้านที่เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะคะ
ก็บอกว่าไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้มันเหิมเกลิมมากเลยนะขนาดเขาที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอะ
มาห้ามมันยังไม่ฟังเลยอะมันยังโดนเขายังโดนมันทุบหลัง
โดนทำร้ายอีกอะ ล่าสุดเฮียเปี๊ยกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านก็พาทีมข่าวไปดูบ้านคนก่อเหตุนะคะ
เพราะรู้ด้วยว่าเป็นใครไง อืม เงียบกริ๊บบ้านนี่ปิดเงียบเลยค่ะ
ก็เลยไปบ้านของผู้ชายคนหนึ่งเพราะมีคนบอกว่ารถกระบะที่เห็นว่าบรรทุกคน
มายี่สิบคนมาทำร้ายเนี่ยคือคล้ายรถกับรถของผู้ชายคนนี้
เขาก็ยอมรับว่าใช่รถเขาจริงแต่เขาไม่ได้ไปนะวันนั้น
เหรอคือรถเขาก็จริงแต่วันนั้นเขาไม่ได้ขับอืม
เพื่อนมันเอาไปแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนเอาไปมีเรื่อง
เขาสังสรรค์อยู่จนเมาหลับไปแล้วตื่นมาถึงรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
รถรถผมผมเสียบกุญแจไว้ ครับ แล้วเอาไว้ให้ใช้งาน
พวกไปเอ่อไปซื้อของซื้ออะไรอะ เอารถเสียบกุญแจไว้เหรอ
กลุ่มเพื่อนได้มีมาขอยืมรถมีมาอะไรไหม ก็ใครจะขี่ก็ขี่ไปเลยครับ อุ้ย
มันมีหลักทงหลักฐานอะไรบ้างไปเจอใบตาลค่ะเป็นกาบใบตาลสาม สามชิ้นนะคะนี่นี่นี่
เลยเป็นว่าเออไหนลองเลยลองมัดมัดท้ายรถแล้วลากดูซิว่ามันดังแบบไหนอะลองฟังนะคะ
ลำพังเสียงมอเตอร์ไซค์ท่อก็ดังอยู่แล้วนะมีเสียงใบตาลเสียงกล่องกระดาษลากไปอีกเนี่ยมันก็ดังเพิ่มขึ้นไปอีก
ตอนกลางวันน่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่อย่าลืมนะคะว่าตอนกลางคืนมันเงียบกว่านี้ แปลว่าเสียงจะดังกว่านี้อีก
เราลองเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยโพสต์เฟซบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ฉบับสุดท้ายแล้วนะครับที่จะกินเหล้ากินเบียร์ปีหน้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญการงานรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าด้วยเถิดความซวยเรื่องไม่ดีขอให้แค่ปีนี้เจอมามากพอแล้ว
อีกคนนึงค่ะโพสต์เอาไว้หนึ่งมกราคม คิดว่าน่าจะเริ่มสั่งแล้วบอกเริ่มปีใหม่ที่ไม่สดใส
แล้วมีเพื่อนมาคอมเมนต์เท่าไหร่ดีห้าห้าอีกคนบอกฟื้นยังห้าห้า

เออนี่รู้ไหมเนี่ยว่าทำอะไรลงไป พยายามฆ่ารออยู่นะคะ
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสก็รออยู่นะคะบุกรุกก็น่าจะรออยู่เหมือนกันนะคะ
ตำรวจบอกเดี๋ยวเชิญมาให้หมดนี่แหละจะเริ่มต้นปีใหม่ที่สดใสไม่สดใส
หรือจะความซวยไม่ดีให้ปีนี้ผ่านไปซวยแน่ล่ะค่ะจากสิ่งที่ทำอะค่ะ
คือความจริงเมาก็นอนนะใช่ไหม เมาแล้วออกไปก่อกวนแล้วเตือนไม่ได้ด้วย อยู่บ้านค่ะ